อันนี้คุณตาคนนี้เขาเพิ่งจะซื้อบ้านมาจากเมียของต่างชาติ
ในบ้านมันก็มีข้าวของมีเฟิร์มมีเฟอร์นิเจอร์ต่างค่ะ
ปรากฏว่าพอเข้าไปดูเฮ้ย ไปหมด
ไอ้ไปหมดที่ว่านี่คือโดนขโมยนะ
คุณผู้ชมพูดมาเถอะถูกหมดอะโซฟาทีวีตู้เย็น
พัดลมตั้งโต๊ะพัดลมเพดานหม้อหายกระทะครกสากหมด
คือที่เขาเรียกว่ายกเขาใช่ไหม มันขโมยหมด
ใช่แล้วนี่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะ
คุณตาวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีเห็นเลขรถคันนี้
เตรียมจะมาขนของที่ขโมยออกไปแล้วอะค่ะ

ก็นี่แหละเพื่อนบ้านเห็นก็คิดแบบพี่เบิร์ตเลยย้ายบ้านชัวร์
แล้วดูสิของกลางที่ตำรวจสพหมูศรียึดได้นะ

คนหนึ่งคือนายนัชนันหรือว่าในเบียร์อายุ สี่สิบหก ปี
อีกคนนึงคือนายเจนรงค์หรือว่านายจุ้ยอายุ ยี่สิบหก ปี
ของกลางตรงนี้โอ้โหสองร้อยกว่ารายการอะ
ไม่ต้องพูดแล้วมั้งเห็นอยู่ขนาดนี้
คือต้องเอารถบรรทุกเอารถกระบะลำเลียงมาตรวจสอบอะค่ะ

แล้วเครื่องใช้อุปกรณ์ครัวก็เอาไปหมดนะ
ของพวกนี้เอาไปซุกไว้ที่บ้านอุทุมพรพัฒนาค่ะ

เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่โชว์ให้ดูบอกว่าสากเนี่ยก็ยังเอาครับ
สองคนเนี่ยที่เขาขโมยเนี่ยเขาอ้างว่าไงรู้ไหม
เปล่าผมแค่เฝ้าของเฉย
เฝ้าของอะไรอะของเขาเกลี้ยงบ้าน

คือเมื่อวันซืนนี้นายชาติทำสวนหรือว่าตาชาติ

ผมเพิ่งซื้อบ้านจากเมียของต่างชาติเป็นคนไทยนั่นแหละ

แล้วปรากฏว่าสามีเขาน่ะที่เป็นชาวต่างชาติเพิ่งตายไป

ทีนี้หลังจากที่ผัวเขาตายเนี่ย
ก็ขายบ้านขายข้าวของต่างให้กับผมหมดเลย
ทีนี้ผมก็เลยตัดสินใจจะเข้าไปเก็บบ้านจะทำความสะอาดไง
เฟอร์นิเจอร์ต่างมันหายไปไหนหมด
ชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้ว่าอ้าวตาชาติ
เจ้าของเก่าเขาจะย้ายบ้านวันก่อนเห็นขนของไป

นัดจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วพอเข้าไปดูของหายหมด
ที่ถามคนแถวนั้นเขาเห็นอยู่เขาคิดว่าเขาบอกขายบ้าน
พวกเจ้าของใช้ของอะไรเนี่ยขอกลับบ้านใช่ไหม
ของอาจจะขนกลับไปก็คนข้างบ้านเขาคิดกันอย่างนั้น
ไหมล่ะคิดว่าเจ้าของเขาขนกลับไปไงแหมก็เลยไม่มีใครห้ามหรอก
ทีนี้คุณผู้ชมจากการสอบทั้งสองคนในเบียร์กับในจุ้ยเนี่ยนะ
เขาปฏิเสธบอกว่าไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมยจริงคนที่ขโมยชื่ออิด
ขโมยคนเดียวผมสองคนแค่ขับอีซูซูไปขนของ
เก็บเอาไว้ที่บ้านอุทุมพรพัฒนาเฉย
แล้วไหนอิด อิดที่ว่าขโมยมันหนีไปแล้ว อิด
ทีนี้ตำรวจไม่ปักใจเชื่อหรอกค่ะเพราะว่าจากชั้นจับกลุ่มเนี่ยนะ
ตัวของในเบียร์เนี่ยพอเจ้าหน้าที่ตรวจค้นเนี่ยนะ
ปรากฏว่าค้นตัวในเบียร์ไปเฮ้ย เจอยาบ้าร้อยเมตร แล้วจะมาอ้างว่าว่าใน เจออะไร โอ้
ก่อเหตุคนเดียวมันเป็นไปได้ยากดอมเป็นดอมดอมจะยกโซฟา
แล้วคนที่ต่อให้ไม่ได้ไปขโมยมาจากในบ้านแต่ผมช่วยยกขึ้นรถได้ไหม

แต่แค่ยกขึ้นรถหรือไม่ก็ขับรถให้เฉย

ใช่รับของโจรนี่แหละ
แล้วอีกคนนึงอะอีกคนนึงในจุ้ยอะในจุ้ย
ก็โดนข้อหาเรื่องเกี่ยวกับจำหน่ายยาบ้า เออ ครับ
นี่แหละในเบียร์ก็โดนข้อหาจำหน่ายยาบ้าด้วย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าค้นตัวเขาเจอยาบ้าร้อยเมตร
ไม่ได้เสพอย่างเดียวแล้วแหละน่าจะไปถึงขั้นจำหน่ายแล้วแหละ